ตอนนี้ถือว่าสินค้าไทยกำลังเป็นที่นิยมในกัมพูชาครับ
กระทรวงพาณิชย์ก็มีการผลักดันเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณพัฒน์สุริยโชธครับ
ที่กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา
เนื่องจากเป็นสินค้าที่มีความแปลกใหม่ในกัมพูชา
สบู่นี้เป็นผลิตภัณฑ์ต่อยอดในการทำสปา
จากผลิตภัณฑ์เดิมที่เคยทำไว้
อย่างครีมและที่ประคบสมุนไพร

โดยมีส่วนแบ่งตลาดถึงร้อยละหกสิบ
เพราะชาวกัมพูชามองว่าสินค้าไทยมีคุณภาพ
สังเกตได้จากความสนใจของประชาชนที่เข้ามาร่วมงานนี้เป็นจำนวนมากครับ
ผู้นำเข้าสินค้าไทยที่มาร่วมงานแสดงสินค้าครั้งนี้
เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้
เพราะสินค้าไทยมีราคาที่เหมาะสม
เพราะว่าผมอยากใช้สินค้าไทย
สำหรับยุทธศาสตร์ของรัฐบาล
ที่นำเอกชนไทยไปร่วมงานแสดงสินค้าที่กัมพูชานั้น
เพราะต้องการรุกตลาดการค้าในกลุ่มประเทศอาเซียน
ซึ่งกัมพูชาเป็นตลาดที่น่าสนใจ
โดยเศรษฐกิจของกัมพูชามีอัตราเติบโตร้อยละเจ็ด

กระทรวงพาณิชย์จึงอาศัยเวทีนี้

ไปสู่ตลาดกัมพูชาได้มากขึ้น
ส่วนใหญ่แล้วเป็นการคัดสรรแบรนด์
ซึ่งคาดว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

ซึ่งตรงนี้อาจจะยังไม่รวมถึงนะครับ

ดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าวันวันวันแรก
งานไทยท็อปแบรนด์ที่กรุงพนมเปญ
จะจัดถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้
มีผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมงานถึง สองร้อยสามสิบแปด ราย

เข้ามาดำเนินธุรกิจในกัมพูชามากขึ้น
พัฒน์ สุริยโชติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน